เพิ่งตัดสามแซ่บเสร็จ

มาเรื่องนี้ฮะดราม่านักศึกษานะครับ

นางบอกว่าทำมาหลายครั้งแล้ว

ทั้งห้องเนี่ยเต็มไปด้วยปัสสาวะแล้วก็
อ้วกของสุนัขเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ทำเอาคนในวงการที่รักสุนัขเนี่ยนะฮะ
สะเทือนใจอย่างถึงที่สุดนะครับหลัง จากที่มี Facebook Facebook หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสัตวแพทย์หรือเป็นสัตวแพทย์เนี่ยนะฮะ ที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์แฉนักศึกษาแพทย์นะครับว่าวางยาฆ่าสุนัข โอ้โ ห ตัวแข็งเออ
ประกันห้าหมื่นบาท แถมขอร้องนะครับว่าให้ลงผลชันสูตรว่าไม่พบสาเหตุนะครับกับ
ทำใบผลชนสูตรปลอม ซึ่งเรื่องนี้นะทำให้โลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความโหดเหี้ยมของนักศึกษาแพทย์คนดังกล่าวนะครับ
บอกว่านักศึกษาแพทย์รายนี้เคยพักที่โรงแรมของตนเอง

พบว่าในห้องเนี่ยเต็มไปด้วยฉี่แล้วก็อ้วกของสุนัข
ทั้งนี้นะฮะทางเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันได้ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ว่าจากข้อมูลที่ชาวเน็ตคอมเมนต์มานั้น

น่าจะใช้ห้องของโรงแรมเนี่ยเป็นจุดป้อนยาสุนัขนะครับ

ก่อนหน้านี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะ
คุณคนนี้ใช้บริษัทของพี่ผมไปส่งแล้วครั้งหนึ่ง
เขาก็ให้ประกันสัตเลี้ยงไว้สี่หมื่นบาทนะครับ
รับจากกรทมส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์ที่โคราช
ที่ผมนำส่งถึงโรงพยาบาลนะครับ

ก็ผมก็เลยคิดว่าโรงพยาบาล

คือเรื่องเนี่ยคืออันนี้คือพูดมาคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ

คือนักศึกษาแพทย์คนนี้ นะครับ

ผมส่งสุนัขโดยการฝากบริษัทของพี่เหมียว
เป็นการขนส่งสิ่งมีชีวิต

หนุ่มก็ต้องมีประกันการเดินทางเหมือนกลับไปรอรับหรืออะไรสักอย่างเลยเนี่ย

จ่ายเงินมาห้าหมื่นค่าประกัน มันมีการประกัน
เดินทางว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะได้แล้วแต่
ว่าเราจะประกันเท่าไหร่ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยบอก
ไปบอกหมอไปบอกหมอ สัตวแพทย์เนี่ยบอกว่า ให้ลงให้หน่อยว่า ให้ทำประชาสูตรปลอมให้หน่อยว่าตัวนี้มันตายเองไม่ได้
ผ่าดู ใช่ปรากฏว่าไปเจอว่ามียาเขาบอกว่าเป็นยาความดันเนี่ย
ที่คนกินเนี่ยอยู่ในนั้นเป็นสิบเม็ด ที่มีภาพเมื่อกี้
เหลืองเดี๋ยวก่อนต้องอัดอย่างแรงเลยนะ
เพราะหมามันไม่สามารถจะกลืนได้จำนวนมากต้องบังคับแบบบีบปาก

การถ่ายรูป ไม่รู้เหมือนกัน เขาชื่อปั๊มปั๊ม
อันนี้เป็นคำนามหรือคำกิริยา

มา อะช็อกโกแลตเอาสิกินไหมหนุ่ม เชิญครับ เอาสักก่อนได้ไหม ค่ะ เอามาดูคริสหอวัง

ช็อกกี้เหรอ ไม่เอา เอาไหม

ใช่ก็เก็บง่ายด้วยนะ

เพราะว่าช่วงนี้หลายคนจับตาดูความรักนะฮะ
กับหนุ่มนอกวงการ

ก็เริ่มรู้สึกจะห่างกันแล้วล่ะในช่วงนี้

เราก็ไปเจอสาวคริสต์นะก็เลยได้
ออกมาถามแล้วก็นางก็เลยได้พูดคุยกันเลยทีเดียวนะคะ
ว่าเรื่องของความรักกับเซนเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของช่วงพักเบรกโฆษณาค่ะ

สาวคิดก็บอกว่าก็ต้องลุ้นเอากันแล้วกันนะคะ

เพราะว่าอนาคตของตนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าตอนนี้เราต้องถอยออกมา
เพื่อที่จะดูว่าความรักของเราเนี่ยสำคัญมากน้อยแค่ไหน

ครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยไปสนิทกับสาวอื่นใช่ป่ะ

สิ่งที่เกิด ขึ้นใน เรื่องของเราเนี่ยกับเขา จริงๆแล้วเนี่ยนะคน นี้เหรอนี่ไง
ถ้าคนบอกว่าเขาไปสนิทกับสาวอื่น
อันนี้ตนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ตาม

สาวอื่นเขาก็มีภาพออกมาแล้วคุณแม่

ฉันก็ไม่ตามฉันก็ไม่เห็นอยากรู้
อืม อืมอืมอืม อืม โอเคไหม

เรื่องเพื่อนซีกับเจนนี่

ว่าตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้ได้ยังไง

เรื่องความรักนี่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นอยู่แล้วนะคะ
แต่เขาอาจเสียใจหรือว่าติดใจ
เพราะว่าตนไปอยู่กับวุ้นเส้น

เพราะว่าตนก็ไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวด้วย
เพราะว่าจะไปแนะนำใครตอนไหน
การที่ตนรู้จักคนใหม่
แล้วเจอกันแค่สองสามครั้ง
เขาก็ไม่พูดถึงเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ
เราก็เคารพความเป็นส่วนตัวของเพื่อนแต่ละคน
ส่วนตัวยังไม่ได้เข้ากันไปเคลียร์กับเจนนี่ค่ะนะฮะ
เพราะคิดว่าอยู่ปลายแถวของเรื่องนี้มากเลยค่ะ
เลยอยากที่จะให้เขาเนี่ยไปคุยกันเองก่อนไปนะ
รอให้เจนี่เคลียร์กับวุ้นเส้นก่อนแล้วกัน

เออแบบว่ากระจายออกไปเกี่ยวข้องกับหลายคนมาก
แมนอย่างเราไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่

มีคนอยากหน้าเหมือนใหม่ดาวิกาเพราะว่าเป็นสาวที่หน้าเป๊ะมากนะใหม่ดาวิกาเนี่ย
คนที่อยากเหมือนมากจนกระทั่งลงทุนเป็นล้านไปผ่าตัดที่เกาหลีคือสาวลาว
เครื่องหน้าของใหม่เนี่ยเป๊ะเป็นบล็อกพิมพ์นิยมที่ใครก็อยากจะสวยเหมือนใหม่นะคะ
ตอนนี้สาวแท้สาวเทียมประเทศทั้งในและนอกประเทศอยากจะเหมือนเธอ
ที่ที่เป็นมากก็คือสาวลาวมีรูปไหมมีรูปไหม
เธอลงทุนควักกระเป๋าทุ่มเงินล้านเลยนะบินไปผ่าตัดถึงประเทศเกาหลีให้ออกมาสวยเหมือนใหม่
ล่าสุดนะคะนักข่าวก็ไปเจอใหม่ก็เลยถามว่าเรื่อง นี้รู้หรือยังเป็นไงมั่งต้องไปทำฟัน
ที่มีข่าวคนเราเอาหน้าเธอไปเป็นแบบไปทำศัลยกรรม
ใหม่อ่านแล้วใหม่ดีใจมาก
ทำแล้วเหรอ ใหม่ดีใจมากและเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แม่ใหม่เห็นแล้วรู้สึกว่าหนูมีแฝดหรือเปล่าคนนิ่งหรือเปล่า
ใครอยากจะเหมือนเราเราก็ดีใจไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากมาให้เหมือนหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ดีใจแล้วก็ถามนักข่าวพี่ทำไหมคะเดี๋ยวหนูออกตังค์ให้

ไม่เหมือนว่ะไม่เหมือนอะ

คนมองว่าเราเป็นไอดอลเรื่องความสวยใหม่

ถ้ามีโอกาสเจอก็ได้เลยเป็นกำลังใจให้ค่ะ

นี่ไง ทำเป็นหน้านี้ป่ะ อ๋อนี่ใหม่จริงๆเหรอ ไม่ใช่ ใหม่จริง เขาบอกว่าถ้า

หมายว่าถ้าหน้าเราจะเป็นบล็อกพิมพ์นิยมก็ยินดีค่ะ

แฮปปี้มากเวลาคนไปทำอนาคตใหม่อยากเปิดคลินิกเองไหมเนี่ย

น่าจะลนไปหลายดอกผมดูแล้วคงสลบมาไม่ไหว
หมายถึงว่ามีคนแบบว่าให้ดอกไม้ไปหลายดอก
วันเกิด โดนหนามเหนิมอะไรอย่างนี้
เกี่ยวแล้วแบบว่าก้นเกินฉีกแล้วไม่รู้ ชอบไปนั่งทับไง บ้า

หยิบออกก่อนก้นฉีกเลย
อ้าวคุณหนุ่ม โดนหนามไปหลายดอก

เรื่องนี้นี่นะฮะอึ้งนะฮะภาพหลุดสุดเฉาคาห้องนอน
นักร้องวัยรุ่นชื่อดังรู้ค่ะรู้แล้วว่ารักกันมาก
แต่ไม่ต้องแสดงออกมากมายก็ได้เพื่อโชว์ให้คนทั้งโลกเขารับรู้
นักร้องสาวหุ่นเพลียวลมเต้นเก่งมากคันจังนะ
เสร็จกิจกรรมกับแฟนนุ่มหน้าหล่อแล้วก็อ้อล้อถ่ายรูปคู่ด้วยกันคาห้องนอน
แต่ก็ไม่เกินคาดคิดเพราะภาพลักษณ์ที่พวกเราเห็นนั้น
นางก็แรงไม่ใช่น้อยสุดท้ายก็ไปกันไม่รอด
ทางใครทางมันตามสไตล์วัยรุ่นเบื่อง่าย

วัยรุ่นวัยเรียนรักกันให้พองาม
คบกันพอให้ตะมุตะมิบ้างนะฮะ
ทำในหัวใจก็พอแล้วส่งเสริมกันก็ในทางที่ดี
ด้วยสติปัญญาพาเจริญดีกว่าที่จะส่งเสียวกันไป
ส่งเสียวนะ ส่งเสียวกันไปวัน
ถ้าภาพหลุดออกไปในวงกว้างมีแต่เสียกับเสียนะจ๊ะคุณน้องขา
อันนี้ข่าวจากที่ไหนฮะ ไทยรัฐใช่ไหม ไทยรัฐสิ
ออนไลน์ ตามดูนะเปิดออนไลน์ดูเอา
ผมอ่านได้ให้ฟังอย่างนี้แต่หนุ่มจะไม่ยุ่ง

ก็ยกเลิกคอนเสิร์ตนะที่ลำปาง

หลังพบเสี่ยงโรคติดเชื้อ

เออเออใช่เขาคือเม็ดเลือดเม็ด

ตายแล้วเป๊กดูแลตัวเองด้วยนี่ก็อยู่

ยกเลิกคอนเสิร์ตที่ลำปาง ขอโทษด้วย
วันที่แปดรู้สึกว่าคอนเสิร์ตจะมีวันที่

ท่านผู้ชมที่ซื้อตุ๋งซื้อตัวอะไรไปก็ ให้อภัยให้อภัยน้องหน่อย

เจอกันเสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวกันให้ชุ่มฉ่ำนะฮะ

ดู อุตุด้วยนะคะ

แล้วก็อย่าลืมนะวันอาทิตย์ สามแซ่บนะ สามแซ่บ ชมพู่ บ่าย

โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ